ทีนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะเรื่องร้อนเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ภายในห้องคลอดเลยค่ะคุณคะ
คู่กรณีฝั่งหนึ่งคือคุณหมอฝั่งหนึ่งคือพยาบาลที่เป็นคนจัดคิวห้องคลอด
ไม่พอใจกันหมอพยาบาลเถียงลั่นโรงพยาบาลแย่งคิวห้องผ่าตัดทำคลอดที่ผ่านมามีแต่หม
กับผู้ป่วย พยาบาล อันนี้หมอกับพยาบาล ใช่ ไม่ก็พยาบาล กลายเป็นเรื่องเฉาในวงการสาธารณสุข
แย่งห้องผ่าตัดเหรอคะใช่คือห้องไม่พอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนคุณผู้ชมดูค่ะ
นี่คืออยู่ในชุดผ่าตัดนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะ
แล้วก็คุณหมอก็พูดชื่อด้วยพยาบาลชื่ออะไรเรียบร้อย ค่ะ เนี่ย
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจังหวัดอำนาจเจริญนะคะจริงแล้ว
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน ช่วงเวลาเกิดเหตุสักประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
คุณหมอสูตินารีแพทย์คนหนึ่งโอ้โหโมโหสติแตกค่ะ
ปรีเข้ามาลักษณะคือจะทำร้ายร่างกายของพยาบาล
พยาบาลคนนี้เขามีหน้าที่คือจัดคิวห้องผ่าตัดคลอด
แต่ก่อนหน้านี้คุณหมอเนี่ยคือเวลาคุณหมอรับฝากคันจากคนไข้มาเนี่ย
รับฝากคันก็จะมีคนไข้สองประเภทถูกไหมคนไข้แบบธรรมดา
แต่ถ้าเกิดว่าฝากคันลักษณะฝากคันแบบพิเศษเนี่ย
ก็จะได้คุณหมอท่านนั้นเป็นประจำก็คือไปตรวจคนไข้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคุณหมอมาแจ้งคิวพยาบาลที่จัดคิวห้องผ่าตัดบอกว่า
หมอเนี่ยมีคนไข้ฝากคันแบบพิเศษนะให้จองห้องผ่าตัดคลอดตามเลิก
ไว้ด้วยโรงพยาบาลรัฐดิฉันคลอดโรงพยาบาลรัฐไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ใช่ไหมการที่คุณจะเข้ามาคลอดเนี่ย
ต้องตามระยะกำหนดคลอดคือสี่สิบ สี่สิบสัปดาห์อายุคัน
หรือเป็นเคสกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
แต่คุณหมอบอกว่าคุณหมอไปรับคนไข้พิเศษ
ฝากท้องไว้มาผ่าตัดคลอดตามเลิก
พยาบาลก็บอกไม่ได้เพราะห้องผ่าตัดมันคิวเต็ม
คิวเต็มอะคุณจะมาตามเรื่องได้ไงถ้าคนอื่นเขาจำเป็นต้องใช้อะ
ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในคลิปเป็นพยาบาลที่ถูกคุณหมอต่อว่าเมื่อสักครู่
แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คเยอะแยะมากมาย นี่ นี่ไง
ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลอำนาจเจริญถ้าคุณพร้อมสะพานพยาบาล
สภาพยาบาลก็พร้อมจะเอาเรื่องนะฮะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเราก็พยายามที่จะไปสอบถามข้อมูล
จากทั้งสองฝ่ายนะคะแต่ว่าไม่ได้ข้อมูลมากนัก
เนื่องจากว่า ทั้งสองฝ่ายปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกว่า
ทุกอย่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตอนนี้คุณพยาบาลที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเอาไว้แล้ว
เราติดต่อไปที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
คือเมื่อวานช่วงบ่ายมีการเรียกประชุมคนที่เกี่ยวข้อง
คุณหมอทั้งพยาบาลที่มีเรื่องกันก็ร่วมประชุมด้วย
แต่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าว
แต่นักข่าวของเราก็ไม่ลดละความพยายามไปรออยู่เลยนะคะ
เขาใช้เวลาประชุมกันสักประมาณสามชั่วโมง
การประชุมเสร็จสิ้นลงแต่ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลอยู่ดีค่ะ
บอกแต่เพียงว่าตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อได้จริงตามระเบียบของโรงพยาบาลแล้ว
เราไปสอบถามต่อนายแพทย์ประภาษณวีรพล
แพทย์สาธารณสุขประจำจังหวัดอำนาจริง
บอกว่าทั้งหมอทั้งพยาบาลก็ต่างไม่ยอมกันพอกันทั้งคู่
เพื่อลดความขัดแย้งของเจ้าหน้าที่แผนกสูตินรีเวศ
จึงมีคำสั่งย้ายหมอมาช่วยงานที่สสจของจังหวัด
ส่วนพยาบาลย้ายไปอยู่แผนกผู้ป่วยนอก
ระหว่างที่ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
คือย้ายทั้งคู่เลยแหละ
ยังไงเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ
จริงก็ต้องช่วยชีวิตผู้ป่วยมาก่อนแหละ นะครับ ใช่